ต่อที่เมืองตรังฮะมีหนุ่มคลั่งจังหวัดตรังคลั่งขนาดไหน

แถมขู่ฆ่าคู่กรณีจะฆ่าให้ตายแบบยกครัวอีกต่างหาก
ชมคลิปนี้ให้จบแล้วจะเจ็บตอนท้าย
พี่บีพี่บีไม่เป็นไรเดี๋ยว
ค่ะ อะถ่ายแล้ว ถ่ายรูปไว้ ถ่ายไว้ ได้เลยได้เลยได้เลยได้เลย พี่บียา พี่ยาพี่ยาเอาอะไรพี่ฮะ เฮ้ย ควงมีดเห็นไหมฮะ มีดเป็นเรียกอีดาบ

และไอ้หมาน้อยตัวนี้มันโดนฟันหัวไปแล้วทีนึง
โดนจับมาใกล้รั้วนะ
โดนจับแล้วเอามีดฟันเฉาะไปปึ๊กหนึ่งแล้ว
หลังจากนั้นเจ้าของบ้านเดินออกไป

ถังน้ำไอ้นี่มันถือดาบมาแล้วจากนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็พยายามที่จะวิ่งวนคือตะโกนขู่ไปไอ้นิ่มก็กลัวด้วย
กลัวด้วยแต่สุดท้ายพอมันควงดาบมาทางนั้นก็ต้องหนีเหมือนกัน
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เหตุเกิดจังหวัดตรังนะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีการต่อสู้กัน
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่งนั้นเขาก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีไป
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเป็นผู้หญิงชื่อว่าคุณปุญญาพรแซ่โค
อายุสามสิบแปดปีบอกไอ้นี่ไอ้ยะยะไหนปิยะ
รู้จักเหรอนู่นบ้านเขาอยู่ปากซอยห่างกันไปไม่กี่เมตรหรอก
เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเหมือนมีปัญหากันในฐานะของเพื่อนบ้านฮะ
ก็เลยมีการอารวาสแบบนี้หลายต่อหลายครั้งและทุกครั้งที่มีการอารวาส
จะใช้ความรุนแรงโหดร้ายอมหิตทุกทีไปแล้วยังไงต่อ
เหตุการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยที่มีคลิปเนี่ยอันนี้ค่อนข้างร้ายแรงสุดฮะ
จริงสีเลือดครับอันนี้คือสีแดงนะฮะย้อมสีให้เพราะว่ามันดูแล้ว
มันโหดร้ายเหลือเกินเย็บไปสิบเข็มยังไม่พอ
ยังขู่จะทำร้ายคนในบ้านจะฆ่าให้ตายยกครัว
พี่พี่ยังนิ่งอยู่เหรอแจ้งความสิ
สุประโชคพี่แจ้งนานแล้ว
แจ้งความฟังให้ดีท่านผบตร.
แจ้งความสถานีตำรวจภูทรเมืองตรังแจ้งไปแล้ว

ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเขาพูดภาษาใต้กัน
ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนยังไม่สามารถจับได้
เพราะตอนนี้ไม่ว่างนี่ไงภายใต้พระอาทิตย์

นี่ก็ทำนี่ ค่ะ เว้นแต่ท่านจะไม่ทำ

ก็เลยไปแจ้งพนักงานสอบสวนอีกสักทีหนึ่ง
พนักงานสอบสวนก็ให้เหตุผลลักษณะเดียวกัน

คราวนี้ไปหลายรอบแล้วคดีมันไม่เคยคืบ
สุดท้ายแล้วต้องหันหน้าเข้าหาสื่อ

ช่วยตีข่าวข่าวนี้อีกสักทีหนึ่งนะครับ
ฟังจากพี่ปุญญพร
สามครั้งแล้ว จนล่าสุดเนี่ย
เรารู้สึกว่าเราเรารอไม่ได้แล้ว

แล้วทุกครั้งที่เขาเขาเจอเขาก็หัวเราะ
ก็คือไม่ไม่เห็นเกิดอะไรเลย

จะทำร้ายตลอดเวลาเลยอะค่ะ เป็นไง ไม่กลัวฮะ เออหัวเราะด้วยทุกครั้งคือเขาไม่กลัวใครเขาไม่กลัวตำรวจก็จะไม่ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะแจ้งไปสองครั้งสามครั้งตำรวจก็ยังนิ่งๆเห็นไหมคดีนี้น่ากลัว ไม่กลัวด้วย หัวเราะให้ด้วยเหรอ
แต่ที่น่ากลัวก็คือตำรวจเมืองตรังท่านยังนิ่ง เอามีดฟันหมาไม่ผิดแล้วฮะผิดแล้วนะฮะมีความผิดตามกฎหมายควงอีดาบออกมามีดยาวเป็นเมตรเป็นวาขนาดนี้ ยังไม่ผิดอีกเหรอ นี่มันคือความผิดถ้าหากเป็นการกากบาทอืม เอาออกมาที่สาธารณะแบบเนี้ย ฮะ
มันโหดร้ายขนาดนี้แล้วแต่ตำรวจภูทรเมืองตรัง
ชี้แจงได้นะครับท่านชี้แจงได้แต่เขาแจ้งไปสามครั้งสามครา
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ว่างดำเนินคดี
ขอให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แค่นี้

ลงบันทึกประจำวันมันไม่ได้มีผลอะไรกับคดี
ไม่มีเลยฮะมันเหมือนบันทึกไว้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่อันนี้ต้องแจ้งความรับแจ้งความเป็นคดีความได้แล้วค่ะ